สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะ ทัน ใส่ใจไม่อยู่ ให้เยอะมาพอดีนะคะ
กลับมาแล้ว สวัสดีคุณกัญชัยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกว่าก็ไม่เห็นมีปัญหาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประวิทย์ก็ไปร่วมงานแทนพลเอกประยุทธ์
หรือในภารกิจอื่นก็ของรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้รับการต้อนรับตรงนี้เหมือนกัน
ส่วนกรณีอีกคำถามหนึ่งก็คือ
ถ้าเกิดมีผู้ชุมนุมออกมาเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลเนี่ย
ฉะนั้นยังไม่มีส่วนไหนที่จะส่งผลกระทบ นั่นแหละก็สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกหลังจากนี้ปุ๊บศาลนะฮะมีคำร้องแล้วก็ให้นายกอยู่ปฏิบัติหน้าที่ปุ๊บ

ว่าปมนายกแปดปีเนี่ย

ต้องรอคำวินิจฉัยแล้วเสร็จอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือหลังจากนี้สารรัฐธรรมนูล
ก็จะต้องทำหนังสือเนี่ยไปถึงนายกรัฐมนตรีไปถึงคุณมีชัย
นะฮะจำได้ไหมฮะในช่วงที่คอสชปุ๊บ
ก่อนปีหกศูนย์เนี่ยก็จะมีรัฐบาลรักษาการ
ถูกต้องไหมฮะเพื่อที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย

นายกไม่สามารถดำรงตำแหน่งเกินแปดปี แปดปีค่ะ
ถึงบอกว่ามันเป็นถึงสามประเด็นไง
วันนี้อันดับแรกคือสารรับคำฟ้องแล้ว

จะต้องมีการตัดสินว่านายกเนี่ยเกินแปดปีด้วยแบบไหน
แบบที่หนึ่งนับจากวันที่เป็นคอสช.

แบบที่สองรัฐธรรมนูลเนี่ยออกมาตอนปีหกศูนย์

แสดงว่าถ้านับจากปีหกศูนย์นายกยังเป็นนายกได้ต่อ
หรือหลังจากที่เราเลือกตั้งกันในสภาวะปกติ
แต่วันนี้สั่งอยู่ปฏิบัติหน้าที่ซะก่อน
แต่สิ่งหนึ่งตัวนายกเองแล้วก็คุณมีชัยนะฮะ

ก็จะต้องดูว่าความคิดเห็นแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไง
แล้วตัวนายกเองเนี่ยก็ต้องชี้แจงว่า

แล้วก็ถ้ายังไม่ครบแปดปีมีเหตุผลอะไรที่ยังไม่ครบแปดปี
จะต้องชี้แจงเหมือนกันต่อสารนะครับ
แล้วก็ ส่วนคุณมีชัยเนี่ย
คุณมีชัยในตอนนั้นเนี่ยเป็นประธาน
ฐานะประธานร่างรัฐธรรมนูล

ณตอนนั้นความคิดน่ะ ความคิดคำว่านายกแปดปีเนี่ย

สวสสตอนนั้นที่ไปร่วมร่างรัฐธรรมนูลกันอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่คุณมีชัยเป็นประธานเนี่ย

นายกก็จะพูดถึงคำว่าแปดปีแปดปีแปดปีเนี่ยเป็น
ปีมาแล้วหรือเช่นท่านไปภูเก็ตท่านก็เคยพูดบอกว่าเนี่ย
ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำทะเลมาแปดปีแล้ว หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งคีย์เวิร์ด
หรือแบบว่าหนึ่งคีย์แมนก็คือคุณมีชัย
ว่าประธานร่างรัฐธรรมนูลในตอนนั้นน่ะมีความคิดเห็นต่อเจตนารมณ์ของเอ่อรัฐธรรมนูญยังไง
หรือคาดว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะตอบกลับแล้วก็มาให้สารวินิจฉัยเนี่ย
วินิจฉัยไม่น่าจะเกินหลังจากนี้อีกสามสิบวันหรือหนึ่งเดือน
หรือจะมีการวินิจฉัยประมาณกลางเดือนกันยายน
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้สิ่งหนึ่งที่ถ้าจะพูดถึงฝ่ายกฎหมายประจำรัฐบาลชุดนี้

คุณวิศนุเขาบอกคำหนึ่งนะฮะว่า ต้องไม่ลืมนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอีกหนึ่งตำแหน่ง
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่มีข้อกำหนดวาระแปดปี รัฐมนตรี
ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ยังปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีกราโหมอยู่ยี่สิบปีก็ได้
หากสารตัดสินให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกประยุทธ์ก็มานั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิตร
ที่นั่งรักษาการนายกอยู่ดีเขาก็ว่าอย่างนั้นณตอนนี้
รองนายกสามารถขึ้นอีกรอบได้ไหมแม่?
ก็ต้องรอสารวินิจฉัยอ๋อถ้าสมมุติถึงต้องรอสารรัฐมนูลไง
เพราะฉะนั้นสองคนที่จะต้องให้การถึงบอกคุณมีชัยจะต้องมาให้การแล้วล่ะ
ไม่ใช่ให้การเขาเรียกว่าอะไรนะเธอต้องให้ข้อมูลว่าณวันนั้นน่ะ
เพราะว่าไอ้การที่เขียนรัฐมนุนนายกแปด

ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จักกับท่านอะ
คือตอนนี้คือท่านท่านประยุทธ์หยุดไปก่อนถูกไหมคะ
ถ้าสมมุติเอาแบบว่าคิดเองนะ
ฉันว่านะเพราะบิ๊กป้อมอะ เคยหลุดออกมา

เพราะว่าเขาอาจจะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะฮะ
แต่ตอนนั้นถ้าหลุดออกมาน่ะศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย
คืออย่างนี้ทุกคนต้องรอสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยอยู่ดี
แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ไงอันนี้สมมุติความคิดส่วนตัว
ตอนที่ท่านหลุดออกมาน่ะก็คือยังอยู่อีกสองปี
แต่อันนี้คืออาจจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเดือนหนึ่งหรือเปล่า

งานระดับโลกผู้นำระดับโลกเขาจะมากันเยอะแยะเลยนะ
ก็ต้องดูเหมือนกันว่าใครจะเป็นแบบว่าตัวแทนประเทศในการต้อนรับ
ถ้าเกิดวันนี้อะ บิ๊กป้อมเกิดบอกว่าสุขภาพผมไม่ไหวจริง
ผมเป็นนายกไม่ไหว ลองต่อมาได้ไหมคะ
ต้องเป็นใครอะคุณอนุทิน อืม คุณชวนเออคุณอนุทินอย่าลืม
คุณอภิษฎเวชาชีวะ คุณอภิษฎเวชชาชีวะเนี่ย
คุณอภิษฎเนี่ยที่จริงแล้วเป็นคันดิเดตนายก
แต่คุณอภิษฎเคยบอกโอเคละตอนนั้นที่หาเสียงกันใหม่
คุณอภิษฎบอกว่าเราจะไม่ร่วมกับ รัฐบาลคสชตอนนั้นนะฮะ
ด้วยการตอนนั้นคุณอภิษฎก็เลยลาออก จากการเป็นสส ลาออกจากทุกตำแหน่งการเมือง
แต่ถ้าวันนี้เกิดอุบัติเหตุจำเป็นจะต้องเป็นคุณอภิษฎกลับมาเป็นนายกอีกได้ไหม
สองวันนี้ที่ประกาศอย่างชัดเจนเลยคุณชัชชาติบอกผมขอทำหน้าที่
ผู้ว่าไม่กลับมาแล้ว ผู้ว่าผมยังไม่พร้อมจะเป็นนายก
คุณสุดารัฐเกยุราพันธ์เคยเป็นคาดิเดตนายกอันดับหนึ่งของพักเพื่อไทย
แต่วันนี้คุณสุดารัฐก็ออกไปเปิดพักใหม่แล้วถูกต้องไหมฮะ
จริงแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายท่านที่จะต้องเป็นคันดิเดตนะ
หลังจากสารรัฐธรรมนูญตัดสินว่าโอเค ถ้าแปดปีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไม่ได้แล้ว
อันนั้นก็คือกระบวนการทางการเมืองแล้วล่ะเพราะฉะนั้น ถ้านับจริงแล้วอะ มันก็เหลืออีกไม่ถึงปีนะ
ใครจะเป็นผู้นำประเทศของเราในการที่แบบว่าต้อนรับผู้นำต่างหรือการประชุมครั้งนี้
เพราะทั่วโลกจะต้องจับตามามองมาที่ประเทศไทยของเราเหมือนกัน
คือหลายคนก็แบบว่าตอนนี้ก็ตามหาเลยแหละว่าแล้วคุณตูนายกตูล่ะ
จริงนายกตู่วันนี้ไม่ ไม่ได้ออกไปไหนเลยคือเก็บ ไม่ได้ออกไปข้างนอก
ที่จริงเขากลับบ้านตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้แล้ว ที่จริงวันทุกวันอังคารเขาจะมีการประชุมรัฐมนตรีนะฮะ หลังจากนั้นก็ยังไม่มีใครเจอนายกตู่อีกเลย ใช่
หลังจากที่สารรัฐธรรมนุนเนี่ยรับคำร้องพร้อมมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมานั้นบรรยากาศที่บ้านพักฮะ
ภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็ก ราชวรรลบรักษาพระองค์เนี่ย
ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เรียกว่าประตูรั้วเนี่ย ปิดสนิทเลย
ค่ะ แต่ความจริงแล้วเขาบอกว่า ก็ใกล้ๆกับบ้านบิ๊กป้อมหรือเปล่า
อืมเขาก็อยู่ใกล้ใกล้กันหรือเปล่า นะฮะส่วนพลเอกประวิตรน่ะ
ว่าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ปฏิบัติภารกิจส่วนตัว
อยู่ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
ภายในรหนึ่งทมรอนะฮะโดยช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย
นางสาวทิพานังสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกคนใหม่เนี่ย
จากพรรคพลังประชารัฐก็มีการเข้าพบบิ๊กป้อมแล้วนะ
เมื่อสารมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างทางการเนี่ยฮะ
ฝ่ายกฎหมายของธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยโดยสำนักงานเลขาธิการได้เตรียมความพร้อม
ทำคำชี้แจงไปยังสารรัฐธรรมนูลพลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็รับทราบรายละเอียด
ขั้นตอนจากคุณวิศนุเครืองามนะฮะมาโดยตลอดแหละ
คุณวิศนุเขารายงานพลเอกประยุทธ์ตลอดอีกทั้งในการประชุมครม.ก็ได้ชี้แจง
เมื่อวานนี้เขาบอกเหมือนนายกก็บอกว่าเหมือนกับการสั่งลานิดๆเหมือนกันนะ อืม
แล้วบอกที่ประชุมคอรมอนะฮะก็ได้มีการชี้แจงรายละเอียดต่าง
เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนายกไปแล้วล่ะ สำหรับความเคลื่อนไหวนะฮะ ครับ
คณะทำงานของนายกบนตึกไทยคู่ฟ้า เขาบอกวันนี้แปลกปกติทีมทำงานนายกจะเต็มตึกไทยคู่ฟ้าใช่ไหมค่ะ
วันนี้ตึกไทยคู่ฟ้าไม่มีความเคลื่อนไหวเลยของใช้ส่วนตัวเขาบอกว่าจะดูเนี่ย
มันเป็นประเพณีเหมือนกันนะ ว่านายกคนไหนจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อก็คือการเก็บของ
การเก็บพระพุทธรูปที่เอาไปตั้งไว้ใน ทำเนียบ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เพราะแต่ละคนก็จะออกเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองส่วน เข้าไปเนี่ย ของใช้ส่วนตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวยังอยู่ที่เดิมหมดเลยเนื่องจากยังไม่มีคำสั่งมาจากพลเอกประยุทธ์นะฮะอีกทั้งในทางกฎหมายเนี่ยณตอนนี้ พลเอกประยุทธ์ยังถือว่ายังดำรงตำแหน่อืม อืม อืม งในคณะรัฐมนตรีนะฮะในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ และก็เป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
คือรองอย่าลืมว่าเขาถามว่าอ้าวถ้าสมมติพลเอกประวิตรเนี่ยไปรักษาการ
นายกแล้วเนี่ยก็จะต้องย้ายไปทำงานห้องนายกหรือเปล่า
ห้องนายกที่เมื่อก่อนมีรูปไม้อะรูปนี้จำได้ไหม
ที่คนก็แชร์กันเยอะมีรูปม้ามีรูปอะไรน่ะอืมอืม
เขาบอกพลเอกประวิตร ไม่ ย้ายนะฮะนี่นี่นี่นี่นี่มีรูปปิดทองหลังพระ นี่ นี่นี่ อันนี้อันนี้
เห็นไหมฮะอันนี้เป็นห้องทำงานของนายกที่ตอนนั้น
ครั้งหนึ่งเคยเอาออกมาให้เราดูกันหรือทุกวันเด็กสมัยก่อน
ก็จะขึ้นไปดูห้องทำงานนายกกันเขาบอกว่าวันนี้พลเอกประวิทย์เนี่ย
ในฐานะเขายังแค่รักษาการเขาก็เลยจะไม่ขึ้นไปทำงาน
บนตึกไทยคู่ฟ้าเขาจะใช้ห้องทำงานเดิม
ในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีบนตึกบัญชาการหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลายคนเนี่ยต้องยอมรับติดตามกันอย่างใกล้ชิด
ชาวบ้านเขาก็เขารู้แหละว่าใครจะไปใครจะมาหรือใครจะไป
แต่เขาแค่อยากจะรู้ว่ามันจะดีขึ้นไหมขนาดคุณแม่เอาตรง
อ้าว คนก็ถึง คำถามเดียวแม่
คนไปดูคำคำทำนายหมอปลายกันไง
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาอยากรู้ว่าใครจะไปใครมาคือมันต้องทำงานแหละ
แต่มันจะตอนนี้วิกฤตในประเทศเนี่ยมันจะดีขึ้นมา

แค่วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนนายกเราไม่รู้เพราะว่าก็เหมือนกับไม่ได้เปลี่ยนป่ะ
แต่ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยร่างพรบงบประมาณปี
ล้านล้านสามล้านล้านผ่านฉลุย

อาจจะลืมมองไปโฟกัสตรงนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
โฟกัสโฟเล็กอยู่ไงคะ อ่าใช่ ใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานเนี้ยจริงแล้วเนี่ยสามล้านล้าน เขาว่ายังไงบ้างน้อง มีประเด็นนี้ด้วย

ว่าเราลืมไปเลยนะว่าสองวันเต็มที่เขาอยู่ที่สภากันเนี่ย
งบรายจ่ายปีหน้า ปีหกหก ถูกค่ะ
สามล้านล้าน สามจุดหนึ่งแปดห้าล้านล้านบาท
นี่แหละสามล้านล้านเธอผ่านเรียบร้อย
เมื่อวานนี้ยี่สิบ เขาบอกผ่านฉลุยที่เขาบอกว่าพลเอกประวิตรน่ะ
ที่บอกว่าในระหว่างที่กำลังประชุมคอรมออยู่ที่พลเอกประวิตรบอกวันนี้
พลเอกประวิทย์เดินเร็วขึ้นอะ
เดินเร็วขึ้นดูกระฉับกระเฉง
เรียกสอสอพลังประชารัฐมาคุย
ว่ายังไงก็ต้องเอางบสามล้านล้านให้ผ่าน
ใช่ซึ่งพลเอกประยุทธ์เขาก็มีการบอกอะค่ะ
บอกว่าขอบคุณสภาผู้แทนรัศดรนะคะที่ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติเนี่ยค่ะ
เรื่องของรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
ไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
คือท่านก็บอกนะคะบอกว่าจะใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าที่สุด
แล้วก็บอกว่าให้มันมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนแล้วก็ประเทศชาติ
เสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ
ฟื้นฟูจากผลกระทบโรคโควิดเพื่อขับเคลื่อเศรษฐกิจไทย
ให้เกิดการขยายตัวอย่างมีประสิทธิภาพบอกมาเป็นแบบนี้
ที่จริงเมื่อวานมีโอกาสนั่งดูประชุม

การรวมกันของสองค่ายโทรศัพท์ด้วยอืม
ว่าสอสอมีความเห็นยังไงอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
เนาะ คุณหนุ่มเชิญฮะคุณหนุ่มไม่ได้อ่านข่าว
ในข่าวใส่ไข่มาหลายวัน หลายวันมากนะ
ไปดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ได้อุ้มโดนอุ้มไปไหนใช่พี่

จากไอ้เรื่องนี้แหละไอ้เรื่องทหารหญิงกับไอ้สิบตำรวจโทหญิงนี่แหละ อืม

นี่ไงมันนั่งอยู่นี่นะ มีคนบอกว่าพี่โดนปล่อยตัวมาแล้วเหรอ
ไม่ได้โดนจับนะ อยู่ดีนะครับเอ้า
ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะก็แน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็คือเรื่องราวของทางฝั่ง ทหารรับใช้หรือว่าเป็นทหารหญิงรับใช้นะครับ
กับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นตอนนี้เป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
นะครับก็คือตัวฝั่งของสิบตำรวจโทหญิงกรศศิหรือว่าทางคุณนุช
นะก็คือประเด็นที่มาที่ไปอย่างที่คนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งของคุณนุษย์เองซึ่งเป็นตำรวจหญิงเนี่ยนะฮะ
ยศสิบตำรวจโทเนี่ยได้มีการจ้างนะฮะทางฝั่งของคุณเอเรียกคุณเอกันแล้วกันนะ
คุณเอเนี่ยเขาจะเป็นทหารหญิงคนนี้นะฮะตอนนี้เขาก็เหมือนกับออกจากทหารแล้ว
คุณเอเนี่ยตอนแรกก็ไปทำงานเป็นพนักงานอยู่ในร้านกาแฟของทางคุณนุชคนนี้
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคุณนุชเนี่ยเขาก็ถามเอบอกว่าเอเอเนี่ยอยากเป็นทหารไหม
บอกเออยากเป็น หลังจากนั้นก็มีการส่งเอเนี่ยไปฝึกทหารอืม
หลังจากนั้นพอกลับมาปุ๊บอะพอฝึกสำเร็จมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่า
มีการติดต่อไปที่ทางหน่วยงานหน่วยหนึ่งแล้วก็บอกว่าขอตัวคุณเอเนี่ยมาเป็นทหารรับใช้ในบ้าน
ไม่รู้ไปถืออภิษฎชนตรงไหนปรากฏว่าเขาส่งกลับมาให้
อืม อ่าก็ได้กลับมาทำงานอยู่ด้วยกัน
ต่างต่างนานาปรากฏหลังจากนั้นมันมีประเด็นเรื่องของทางฝั่งของเอ่อ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเยี่ยงธาตุนะฮะกับ
ทางฝั่งของ ในทหารหญิงคนนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าบางทีก็เอาไฟฟ้าช็อตบ้างตบ
ตีไม้แขวนเสื้อตีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ร้องมานะฮะพอร้องมาเสร็จปุ๊บ
เนี่ยก็ มีการช่วยเหลือกันนะฮะระหว่างทาง
คุณกันแล้วก็ทนายไพศาล
มีการไปแจ้งความนะครับที่ราชบุรีหลังจาก
นั้นเองเนี่ยก็ทางบิ๊กโจ๊กนะฮะท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปทำเรื่องนี้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ย
น่าจะเหมือนกับสู่กระบวนการยุทธรรมเรียบร้อยทางฝั่งของคุณนุษย์เองเนี่ย
ก็ถูกจำคุกนะฮะตอนนี้ยังไม่ให้ประกัน
เรื่องมันน่าจะจบอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องไปรอกัน
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ทางฝั่งของทหารหญิงเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงอีกบางเรื่อง
นั่นก็คือคนที่ร่วมกันทำความผิด ก็คือทางฝั่งของแฟนคนปัจจุบัน
ของทางทหารหญิงอ่าของทางอ่าสิบตำรวจโทยิงท่านนี้นะฮะบอกว่ามีเคยไปที่อ่า
ชะอำแล้วก็หัวหินแล้วปรากฏว่าเธอเองเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายนะครับจากทางฝั่งของผู้ชายคนนี้

โดยการที่ โดนตบโดนตีเอาปืนต่อหัวนะฮะ
เหมือนกับบังคับให้นอนหันหน้าคว่ำกับพื้นแล้วก็กระทืบ
แล้วเหมือนกับตีนะแล้วก็หันหลังกลับมาก็เอาเอาเท้าเนี่ยเหยียบหน้า
คือเขาก็เล่าเป็นสเต็ปต่างนานานะ
ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของแฟน
แฟนของคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะของทางฝั่งของสิบตำรวจโทยิงเนี่ย
เขาก็ออกมาพูดแล้วกับทางสื่อเราน่าจะมีอยู่ใช่ไหม
ต้องมีสิเขาก็พูดกันทุกสื่ออยู่แล้ว
ไทยรัฐเขามีอยู่แล้วอืม
นะฮะก็ได้ออกมาพูดแล้วบอกว่าเขายอมรับว่าเขาเนี่ย
แล้วก็เหมือนกับชอบแถชอบโกหกชอบสร้างเรื่องสร้างราว
จนกระทั่งนุษย์เนี่ยเขาไม่พอใจเขาโกรธเออ
เขาก็เลยเหมือนกับทำร้ายร่างกายเอาทางฝั่งของแฟนของของนุษย์ก็บอกว่าเนี่ย
อย่าไปทำอย่างนี้อีกนะแล้วก็ลงไม้ลงมือหรือตีหรือตบไปสองทีอะไรต่างนานาเนี่ย
ทำเพราะเหมือนกับพ่อสั่งสอนลูก อืม
อะไรแบบนี้นะฮะก็ได้มีการนำไปเอ่อ
เนี่ยเขาไปเขาเลยไปแจ้งคงแจ้งความกันเรียบร้อยสำหรับวันนี้ประเด็นล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องนี้ เด็ดดอกไม้ดอกเดียวมันกระเทือนไปถึงดวงดาว
ถามว่าเพราะอะไรคือเรื่องนี้มันมีหลายภาคส่วนมากที่มันเกี่ยวข้องด้วย
ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของสิบตำรวจโทยิงท่านนั้นเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ คืออายุเนี่ยเกินเกณฑ์แล้ว

ไม่ใช่เขามีการอ้างว่ามันมีเหมือนกับข้อยกเว้น
กฎข้อยกเว้นคืออะไร ก็ต้องไปดูอีกว่าใครเป็นคนยกเว้น
แล้วมันสำคัญขนาดนั้นเหรออะนี่เห็นไหม เนี่ยนะฮะ

ทีนี้ทางตำรวจก็ออกมาบอกว่า
พอดีตอนนั้นเนี่ยต้องการ กำลังคนที่ทำ เรื่องของบัญชี คือขาดแคลนคนตำแหน่งนี้
แล้วคนนี้เข้าเกณฑ์ก็เลย ให้เข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กรมนสี่หัวหน้า
ปรากฏว่าอยู่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเองอยู่ราชบุรี
แต่จริงแล้วงานมันอยู่ที่ใต้
แต่ไม่ไปอะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วอันนี้พูด

ก็คือหนึ่งเรื่องของตำรวจ

ทางฝั่งสิบตำรวจโทยิงท่านเนี้ยไปบอกทางฝั่งเอ

ฉันฝากให้เธอเข้าไปไปทำเป็นอาหารได้

อันนี้ก็ตามคำบอกเล่านะต้องบอกก่อน
ตามคำบอกเล่าของทางฝั่งเอผู้เสียหาย

เอาตัวของทหารท่านเนี้ย

เพราะฉะนั้นใครอยู่เบื้องหลัง

ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาทหารรับใช้มา

จะหลวงจะน้อยจะเด็กจะกิ๊กจะอะไรไม่รู้ อืม

แล้วออกมาก่อนเป็นประเด็นเนี่ย วันเดียว

วันนี้เพิ่งเปิดเผยมาในรายการผมนี่แหละ

มาเรียนแล้วก็ต้องใช้หนี้ กับคนคนนี้มีเงินแค่ห้ามีเงินห้าหมื่นเนี่ย

อย่างวันนี้มีคนส่งมาเป็นพนักงานกวาดถนนต้องส่งเสียลูก
ให้เรียนจนกว่าจะจบเพื่อจะให้ไปมีการมีการศึกษาแล้วไปไปไปไปทำงานอะ
เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องเท่าไหร่แต่คนนี้ฉวยโอกาสโดยการ

จบเลยแล้วคนที่เป็นหนี้กรยาศรทำไงอะ คนนี้

ใช่ไง เนี่ยมันเลยแบบมีความแบบ เหลื่อมล้ำอะเหลื่อมล้ำ

แล้ว มหาวิทยาลัยแห่งเนี้ย
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะต้องบอกถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นนะ ค่ะ

แล้วอาวุธอันนี้ไปทำงาน
แล้วคนที่เขาติดหนี้อะ เขาไม่มีโอกาสนะ เพราะหนึ่งเขาต้องแบบอืม
ทำมาหาเลี้ยงชีพต้องใช้หนี้เป็นหนี้กยศมิต่างๆนานาทำยังไง
เพราะมีกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่ไปซื้อมาเนี่ยไม่ได้จบจริงไปซื้อมาแล้วไปแย่งงานเขาทำแล้วอะ
มันก็ไม่แฟร์กับเขาไง ถูกป่ะ ห้าองค์กรใหญ่ เรื่องนี้ห้าองค์กรใหญ่
นี่ยังไงเนอะ เนี่ย ประมาณแบบนี้ ตามกันต่อแล้วกันเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ที่แน่วันนี้ ผมเชื่อว่าสื่อทุกสื่อคืนนี้เล่นหมด ทั้งเนี่ยคุณอุ๋ยไทยรัฐ
จะอมรินจะที่ไหนจะช่องวันช่องแปดช่องอะไรผมมาเล่นหมด
ก็ใช่ไง ได้เลยห้าหมื่น เราแบบตั้งใจเรียนกันแทบแย่เลยนึกออกไหม
พี่เมย์แค่ค่าแต่งชุดกับค่าข้าวก็ไม่พอละห้าหมื่น
วันรับปริญญาเลี้ยงกันก็ไม่พอใช่ไหมพอแล้วแม่

เนาะ เดี๋ยวไปว่ากันต่อเรื่องนี้น่าจะอีกยาว
อีกหนึ่งเรื่องที่รถเมย์พยายามติดตามมาตลอด

แผ่วจริงค่ะมีเหตุการณ์ให้เราแบบระทึก
เรียกว่าตอนนี้คนขับรถผ่านแถวนั้นเนี่ย
มองซ้ายมองขวามองบนมองล่างไม่รู้จะมองมุมไหนกันดีหน่อยค่ะ

ยังไงดีเพราะเส้นนั้นยาวมากเลยทีเดียวนะคะ

อืมเป็นเส้นทางหลักเลยที่เราจะต้องแบบลงไปทางใต้กัน
เอาผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขามีภาพออกมาค่ะ
มันเป็นภาพที่ดูแล้วหวาดเสียวบริเวณสะพานกลับรถค่ะ
ตรงวัดพรมรังศรีบนถนนพระรามสอง
ซึ่งเป็นภาพแผ่นปูนชำรุดแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ

มันพร้อมที่มันจะร่วงลงมานะคะ
ในขณะที่รถสัญจรไปมาตรงนั้นน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวเองเขาก็เลยเดินทางไปเพื่อจะไปตรวจสอบเนี่ย
พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นสะพานกับรถพระรามสองซอยหนึ่งร้อยนะคะ
ฝั่งขาเข้าแขวงสมดำเขตบังขุนเทียนกรุงเทพ
คือจากการสังเกตเนี่ยค่ะมันมีแผ่นปูนชำรุดอยู่หนึ่งแผ่น
ขนาดโดยประมาณหนาสิบเซนติเมตรยาวแปดสิบเซนติเมตรกว้างสามสิบเซนติเมตร
มีเศษปูนแตกหักห้อยลงมาความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ซึ่งถ้ามันตกลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะตรงกับช่องทางด่วนเลนซ้ายสุด
โดยแผ่นปูนเนี่ยนะคะก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตัดแผ่นปูนที่ชำรุดออกไปก่อนหน้านี้แล้ว
พอมีคนลงเฟซบุ๊คปุ๊บ เริ่มเป็นประเด็นตัวเจ้าหน้าที่ก็ไป
ผู้สื่อข่าวลงไปนี่คือเคลียร์ตรงนั้นออกไปแล้วขณะที่คนงานก่อสร้างบริเวณดังกล่าวก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นปูนชำรุดกับทางผู้สื่อข่าวอืมคือเอาง่ายง่ายตอนนี้ขับเส้นพระรามสองทุกคนนะคะ
เป็นหูเป็นตาให้ล่ะ คือเห็นเมื่อไหร่ปั๊บต้องมีคำชี้แจงอ่าลงมาตรงตรงนี้เป็นสวนนะคะ
เอาลงมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นเศษอย่างเงี้ย เออ ย้ายจากข้างบนลงมาข้างล่างอะ
นี่เลนซ้ายสุดบางคนจะบอกเอ้ยขับเลนขวาสุดเสียวไอ้ตรงทางที่ทำตรงกลาง
พอมาเลนซ้ายสุดปุ๊บอ้าวมีข้างบนตรงสะพานกับรถเข้าไปอีก
คือตอนนี้เวลาจะขับไม่รู้จะอยู่เลนไหนดีแถวนั้นบางทีคนก็จะสังเกตอะ
เขาสร้างกันไม่เสร็จหรือยังไงอะอืม
มันปัญหาเยอะเยอะเยอะเยอะเยอะเนอะ ใช่ไหม ยาว ไปค่ะ
มันเหมือนประทุพร้อมกันพอดีเนาะทุกจุดเลย แล้วแบบว่าสมุทรสาครสมุทรสงครามต้องผ่านตรงนี้ไหม
ผ่าน ผ่านค่ะหัวหินอะไรอย่างเงี้ยคนไปหัวหิน ใช่ป่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้คนชอบอยู่สมุทรสงครามเนื่องจากที่ดินในเมืองมันแพง
คนก็เริ่มขยับออกไปอยู่แถวนั้น อืมแล้วรถไฟเขาสร้างรถไฟหรือทางด่วน
ข้างบนด้วย ข้างบนอะที่เป็นที่มันที่คน ที่อยู่ตรงกลางเลยใช่ไหม
ข้างบนค่ะ ลอยฟ้าใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่รถไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็สะพานกับรถตรงนั้นก็เนี่ยอย่างที่บอกมีหลายจุด
คนก็เฝ้าระมัดระวังกันอยู่ตอนนี้ว่าเป็นยังไงนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็ระแวดระวัง
แล้วก็เมียงมองถ้ามันเกิดเหตุการณ์หรือว่ามันมีอะไรที่มันดูแบบ
น่าตระหนกตกใจแบบนี้รีบแจ้งเลยก่อนที่มันจะเกิดเหตุขึ้นมาบางทีเราไม่รู้มันไม่คาดฝันเนาะ
เมื่อวานนั้นเรา พูดกันอยู่เรื่องบะหมี่กึ่ง สำเร็จรูป พรุ่งนี้ เอาละ ในที่สุดก็คือเขาขอขึ้นมานานแล้วล่ะ
ต้องพูดอย่างหนึ่งว่าเขาขอขึ้นมาสัก เกือบปีแล้วนะที่จะบอกขอปรับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาจะ ไม่ขายในประเทศแล้วเขาจะไปขายเมืองนอกแล้วพาณิชย์บอก ตรึงไว้ก่อน
หรือน้ำมันทอดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแป้งเองก็ขึ้น พรุ่งนี้เนี่ย ข้าวสาลีค่ะ
นอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยขึ้นแล้วบาทนึงเนี่ยนะครับ
แต่พรุ่งนี้เบนซินแก๊สโซฮอลก็ขึ้นด้วยนะฮะ
พรุ่งนี้เป็นวันที่ขึ้นแต่วันนี้คืออธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ย
พร้อมด้วยตัวแทนผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสามยี่ห้อ
เรารู้จักกันอยู่แล้วมาม่า โตมากับมาม่าไหมไว ยำยำ
เขาร่วมกันแถลงข่าวครับร่วมกันที่กรมการค้าภายในนะครับ
กรมการค้าภายในเนี่ยก็อนุมัติให้ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสามราย
คือมาม่าไวและยำยำเนี่ยปรับขึ้นราคาจำหน่ายซองละ ไม่เกินหนึ่งบาท
ทุกวันนี้เราซื้อกันเนี่ยหกบาท ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ยี่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยเขาปรับเพิ่มอีกบาทหนึ่งนะฮะ
ก็จะกลายเป็นซองละเจ็ดบาทก็คือขึ้นได้ไม่เกินบาทนึงแหละ
ซึ่งเห็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีต้นทุนเนี่ยต้องยอมรับ
เขาก็บอกเขาก็ยอมรับจริงว่าวัตถุดิบเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ข้าวสาลีเอ่ยก็แพงขึ้นน้ำมันปลามก็แพงขึ้น
พลาสติกที่เป็นบรรจุภัณฑ์ก็แพงขึ้นพลังงานค่าแรงงานก็แพงขึ้น
โดยการปรับขึ้นราคาบะหมี่ครั้งนี้นะฮะกรมการค้าภายในก็มีข้อกำหนดสองข้อหาคือหนึ่ง
ข้อสองข้อไม่ใช่ข้อหาสองข้อคือหนึ่ง
หากราคาวัตถุดิบปรับราคาลดลงเมื่อไหร่คือหมายถึงแป้งสาลีปรับลดลงเมื่อไหร่
พลังงานปรับลดลงเมื่อไหร่ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องปรับราคา
ลง บะหมี่ลงด้วยนะ รวมทั้งต้องแจ้งข้อมูลราคาวัตถุดิบให้กรมอะ
รับทราบต่อเนื่องเพื่อติดตามราคาต้นทุนอย่างใกล้ชิดต่อไป
เพราะถือว่าหลายคนเนี่ยเป็นเป็นของบรรเทา
เป็นเป็นอาหารมื้อหนึ่งนะถูกเบรกก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ

โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
ไหมล่ะนะฮะโอเคกลับมากัน
พ่อฉันขอไลโอ เธอส่งให้สุชาติตันเจริญหน่อยได้ไหม ได้สิ
สุชาติบอกว่าสุชาติผมร่วงอันนี้พูดจากใจ

ส่งไปให้ เอาฝากไปให้หน่อย เธอส่งไปให้เพื่อนเธอหน่อย เออ

แต่ต้องบอกป๋านะว่าไว้พ่นนะอย่าไปดื่มไม่ได้นะ
เธอสุชาติบอกว่าขอไอ้หนุ่มให้หน่อย

โทรแบบว่าเหมือนโทรเหมือนอะไรเกิดขึ้นไปซื้อไลโอของเธอมาใช้แล้วก็ติดใจ

ลื้อแล้วลื้อแล้ววิมารสะพานลอยนะฮะเขาบอกว่ามีชายรูปร่างใหญ่
เขาบอกไม่กล้าขึ้นคนเดียวคืออะไรวะ อะไปดูหน่อย นี่เห็นไหมล่ะ
ก็โพสต์คลิปภาพบนสะพานลอย บริเวณตลาดคานหามนะฮะ
ที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยหลังมีคนเนี่ย ยึดเป็นที่พักอาศัยนะครับ
ซึ่งมีการผูกผ้าม่านตั้งโต๊ะปูกระเบื้องเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตั้งวางเข้าของเครื่องใช้โดยมีความข้อความระบุบอกว่า
จะหมดสิงหาอยู่แล้วเมื่อไหร่เธอจะมาหา นี่

เออ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่า
ตรงจุดนี้นะเป็นสะพานรอยข้ามถนนโรจนะ
ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เก้าช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบห้า
หน้าทางเข้าชุมชนวัดคานหามที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับมีหอพัก
เช่าจำนวนมากแล้วก็อยู่ใกล้กับทางสวนอุตสาหกรรมโรจนะบนสะพานลอยนั้นไปพบผ้าม่านผูกบังแดดรอบด้านอย่างสวยงาม เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงอยุธยานะครับก็เข้าไปทำการรื้อถอนออกทันที
โดยเรื่องนี้นะครับนายธวัฒน์ช่างคำ
เป็นตำแหน่งพนักงานชั่วคราวแขวงทางหลวงอยุธยาเปิดเผยบอกว่า

ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ สะพาน ตลอดเส้นทาง ยี่สิบ กิโลเมตร
จะพบกลุ่มคนเร่ร่อนมาขอทานพักอาศัย
ส่วนที่มีการมาจัดวางของจัดสถานที่เหมือนเป็นข่าวที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ
เป็นช่วงที่ทางแขวงของอุทยาเองเนี่ยไม่ได้ทำมาทำความสะอาดนะครับ
ก็เลยมีคนเนี่ยมาพักอาศัยตามที่ปรากฏในภาพ
ขณะที่ทางฝั่งของน้องผู้หญิงคนหนึ่งฮะชื่อไม่ใช่น้องผู้หญิงเนี่ยอายุเยอะแล้วสี่สิบปี
ชื่อธริกา ก็บอกว่าคนเร่ร่อนมาหลายกลุ่ม
แต่ว่าชายคนที่มาอาศัยอยู่บนสะพานลอยเหมือนกับเป็นบ้านคนนี้
หลายคนบอกน่ากลัวมากนะบอกเป็นชายรูปร่างใหญ่มีรอยสักมีจักรยานหนึ่งคัน
จะไปไปมาแบบนี้เนี่ยหลายครั้งหลายหนแล้วซึ่งพนักงานหญิงเนี่ยก็จะขึ้นไปทำความสะอาด
ก็ไม่กล้าขึ้นไปทำนะครับเพราะว่ากลัวต้องรอให้มีคนเดินข้ามไปถึงจะรู้สึกปลอดภัย
เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับตอนนี่นี่ลื้อออกไปแล้ว ก็ถ้าไม่เป็นข่าวก็ไม่ก็ไม่เอาออกหรอก
มีผ้ามงผ้าม่านมีอะไรนะ มีผ้าม่านด้วยแม่
มันพอๆกับในคลิปเลยนะที่แบบต่างต่างประเทศที่เขาแบบนอนได้เนาะ
คุณจะกดโทรศัพท์สิจะกดจะกดพอแล้ว
อ้าวแล้วที่เมื่อกี้เธอแหกตาแหกปาก
พูดในระหว่างที่ฉันอ่านข่าวเลยอีบ้า

นี่ไงอ่านสิหกแม่น้ำเจ้าพระยาสูงปริ๊ดริมตลิ่ง
แล้วเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของเธอมันไม่เห็นจะรายงานเลย
อ่านข่าวฆ่ากันวันนี้วันนี้อ่านข่าวฆ่ากันอยู่
โอ้มึงจะฆ่าคนอย่างเดียวนะไม่ดูน้ำท่วมเนาะหนุ่มเนาะนะ
เท่าไหร่หรืออะไรยังไงวะ ถ้าเป็นฉันถ้าสมมุติเป็นนักข่าว

เขาเขียนบอกกรเขาเขียนมาให้ มันแปลว่าอะไร

มันเติมได้น้ำอีกได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์เข้าใจง่ายกว่า

ถูกป่ะฉันก็ไม่เข้าใจระบายหนึ่งพันห้าร้อยลูกบาทเมตรต่อ

น้ำท่วม หนึ่งพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรบางที

มันเทมาจากตรงนั้นเยอะขนาดไหน

แต่เรื่องการระบายน้ำถ้าเขาบอกเป็นตัวเลข
มันจะมีบาร์ของมันอยู่ว่าโอเคปกติเนี่ย

โอกาสที่น้ำมันกำลังจะท่วมถึงเราเนี่ยมันมีถ้า มันเท่าไหร่
สมมุติเขาปล่อยสมมุตินะคะหกร้อยวันนี้ค่อยๆบอกว่าอะหกร้อยห้าสิบเขาจะค่อยๆปล่อยแต่ถ้าสมมติหกร้อยกระโดดไปแบบแปดร้อยเลยเนี่ยแสดง

บวกศูนย์ไปอีก

เราก็จะนึกภาพปริมาณไม่ออกว่ามันมหาศาลขนาดไหน แสน

เอาไงอธิบายให้ฟังนะความรู้ฉันมีแล้วบอก
คนในเอ่อทวิตเตอร์บอกมา บอกว่า
ก็คือหนึ่งลูกบาทเมตรเท่ากับหนึ่งพันลิตรถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
ก็เท่ากับใส่ศูนย์อีกสามตัวก็เป็นหนึ่งล้านห้าแสนลิตรต่อวินาที

วันหนึ่งเรากิน น้ำได้กี่ ลิตรอะน้ำขวดที่เรากินกินกันอะก็ลิตรหนึ่งอะ โอ้ โห

ก็เท่ากับระบายน้ำวินาทีนึงเท่ากับล้านกว่าล้านกว่าขวด

ประโยชน์อยู่ไหนก่อนที่เราพูดกันเนี่ย

เห็นภาพว่าอ๋อมันขนาดเท่าไหร่ มันเยอะ

เอาหนุ่มไปถ่วงดีกว่าไหม

ก็เท่ากับล้านห้าแสนลิตรต่อวินาที

ฉลาดแล้วนี่ก็อธิบายแล้วไง เออ

ก็เมื่อกี้ที่กูพูดก็คือน้ำขวดขวดขวดขวดขวดอะขวดละลิตรอะหนึ่งล้านห้าแสน
ผมให้คุณอ่านอย่างนี้ชาวบ้านเข้าใจด้วยอะ
นี่ยังไม่รู้เลยนะว่าน้ำท่วมอำเภอไหนบ้างเนี่ยตอนนี้
เถียงกันที่ปริมาณน้ำกี่ลูกบาท

เหนื่อย เหนื่อย สองวัน สองวันนี้ มาสอง
ชีวิตฉันดีดีรายงานข่าวตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
คุณไม่ต้องมานั่งรับอารมณ์ผีบ้าว่าอีนี่จะแบบอารมณ์ดี
อารมณ์ตื่นหรือยังอารมณ์ผีเปรตไว้จริง
มาปุ๊บวันแรกมาถามอะไรโง่มันคืออะไร
ไม่แล้วคุณโง่ไหมอะถามคุณ รู้ไหม ก็ โง่ถ้าฉลาดก็คงจะฉลาดกว่านี้อีผี
เอาอ่านไป เร็ว อีบ้า ถามอะไรที่มนุษย์มนาเขาไม่ถามกันอะ
แล้วใส่สูทสีเขียวเหมือนพี่ต้อมเรนโบว์เลยนะ เขื่อนพระรามหกระบายน้ำอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อยาก
จะรู้ว่าเท่าไหร่ คูณไป เนาะ นะระดับแม่ คูณไป
เหลืออีกไม่ถึงสี่สิบเซนนะฮะ ดูเอออย่างนี้เข้าใจ
ตะลิงไม่ใช่ติ่งถ้าเสมอติ่งนี้ไม่ได้

ถ้าเกิดเสมอติ่งนี่ไม่ได้นะเพราะมันหลายติ่งมาก
จะเอาติ่งไหนดี โอ้ตาย เออ

โดยกรมศิลปากรเนี่ยก็ได้ติดตั้งแนวเขื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็สามารถรับน้ำสูงได้กว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บก็จะต้องมีการเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สิ่งหนึ่งเครื่องสูบน้ำอาจจะต้องกลับมาแล้วเนาะณตอนนี้
แล้วมีการขอเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมจากระบบของกรมศิลปากรกรมชนประธาน
ส่วนโบราณสถานสำคัญตามริมแม่น้ำเจ้าพญาฮะก็ได้มีการวางแนวเขื่อนจนเสร็จแล้วล่ะ
เช่นวัดธรรมารามวัดกษัตราธิราชวรวิหาร
พระอารามหลวงสามารถรับสถานการณ์น้ำได้นี่คือสถานการณ์น้ำ
อายุทยาเนี่ยน่าสงน่าจับตามองพอสมควรนะ อืม
พันห้าร้อยล้านลูกบาทเมตร ถูกก็เขาบอกว่ามีบางบานเสนา
ผักไห่บางไซบางปะอินแล้วก็พระนครศรีธุยาเนี่ย
นี่คือเขตเศรษฐกิจเนี่ยนะที่มันอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำเนี่ย
ก็ถูกน้ำท่วมไปแล้วนะฮะหกอำเภอ อ๋อ
แต่ในเขตเศรษฐกิจต้องยอมรับยังในตัวเมืองยังไม่มีน้ำ
แต่ตอนนี้คือก็เหมือนปกติเนาะบางบานมันเป็นพื้นที่รับ
ประจวบกับช่วงนี้เนี่ยน้ำทะเลหนุนด้วยมา

ให้หายใจ หายคอแบบอ่านข่าวก็เหนื่อยด่ากับแกก็เหนื่อย
พักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ

เอาละทำไม
พูดเลยพูดเอาเร็วช่วงหนุ่มกัญชัยจัดให้เร็ว

อยากจะยังไงเร็วๆว่ามา คนโดนอุ้มโดนเอิ้มคนอย่างเธอไม่ ไม่มีอะไรแล้วตา คุณแล้ว คู่รัก
คู่รักลูกฉลองเก้าปีหวานฉ่ำ

ถ้าสมมุติแจ๊ดไม่ได้เมียคนนี้ก็ไม่มีแจ๊ดที่ดังขนาดนี้
จริงเป็นชะนีที่แบบส่งเสริมแบบว่าแจ๊ดจนแบบว่าคือแจงเนี่ยแหละ
เขาก็ได้โพสต์ภาพย้อนความทรงจำพร้อมระบุว่าครบรอบแต่งงานเก้าปีแล้วนะ
แต่เกลียดแว่นไอ้แจ๊ดอันนี้มากนะ คุณทีม ทำไมอะ
การเลือกแต่งงานไม่ง่ายถ้าเราตั้งใจเดินไปด้วยกันก็ไม่ยาก
ขอให้เชื่อซึ่งกันและกันยอมกันอดทน
แม้เส้นทางที่เลือกเนี่ยมันไม่ได้สวยงามนะ
เราก็เดินด้วยกันมาแล้วทั้งหัวเราะทะเลาะร้องไห้
เราก็ผ่านกันมาหมดแล้วนะขอบคุณนะ
แจงเลือกผู้ชายไม่ผิดเลยแจ๊ดดูแลทุกคนดีมากมาก
เสียสละตัวเองทุกอย่างไม่ได้นอนไม่ได้หยุดก็ไม่เป็นไร
ขอแค่ให้ครอบครัวกินอิ่มนอนหลับตลอดสิบปีที่อยู่ด้วยกันมา
ผู้ชายคนนี้มีแต่ความรักที่มอบให้
แงจะดูแลแจ๊สให้ดีที่สุดเหมือนที่แจ๊สดูแลแจง
วันแรกเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นเพิ่มเติมคือรักกันมากขึ้น

จะได้อะไรเป็นของขวัญ ฮะอ๋อ

ใช่แต่เขาจะมีของเซอร์ไพรส์แต่ละที่ไง

เขาบอกว่าไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรนะบอกไว้ก่อน

ก็ได้พี่แจ๊คเป็นคนเปย์ ใคร

ขนาดรถต้องไปขอเมียซื้อเลยนะ ใช่

หรือไม่ก็นั่นไงไปซื้อของไว้แล้วให้พี่แจงตามจ่าย เอฟไว้ก่อนเอฟไว้ก่อน เอฟไว้ก่อน ส่วนใหญ่เมียเป็นคนซื้อของให้นางนะไปเดินซื้อของให้นางอะไรอย่างเงี้ย

คือเป็นเก่งเป็นคนวางแผนทุกอย่าง มันน่ารักอะคู่เนี้ย ก็สู้มาด้วยกัน คู่นี้น่ารักเอ้า
ไปดูคุณใบเตยค่ะพาน้องเวทมนต์ไปเที่ยวซิงคโปร์นะคะ

ต่อมาก็เป็นภาพแบบว่าวิวสวยชิคของแม่ใบเตย
ที่อยู่ในแบบช็อปแบรนด์ดังนะคะ

จากว่าติดงานนั่นเองนะคะ
ใบเตยไปกับพี่ช่างแต่งหน้า

เนี่ยนะ อ้าวไป ดูอีกหนึ่งเรื่องของความสูญเสียวงการบันเทิงไทยนะครับ
ยอดนครนายกนะฮะเสียชีวิตแล้วนะครับ
หลังจากที่อาเขาซุดมานานแล้วก็เดินไม่ได้เนี่ยนะครับ
ยอดนครนายกนะครับหรือว่าสมัครผลประเสริฐครับ
อายุเจ็ดสิบสามปีเนี่ยคนนี้เนี่ยฮะ
คือเป็นตลกชื่อดังนะคุณผู้ชมครับ
แกล้มป่วยมานานหลายปีนะฮะจนไม่สามารถพูดโต้ตอบอะไรได้เลยนะครับ

ที่บ้านพักในตำบลพรมณีที่อำเภอเมืองนครนายกครับ
สำหรับคุณยอดเกิดเมื่อปี
สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะฮะที่จังหวัดนครนายกเป็นนักแสดงตลกชาวไทยครับที่มี
ลักษณ์ประจำตัวก็คือหัวล้าน เข้าสู่วงการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดย
อยู่ในวงตรีลูกทุ่งนะฮะแล้วก็เริ่มเล่นตลกคาเฟ่จากคณะสีดาวรวม
ก็เสียชีวิตแล้วเนอะ เนี่ยครับ คือก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวออกมาเองนะครับ
ว่าแกเนี่ยไม่สบายแกป่วยแล้วก็ทางคุณบินใช่ไหมคุณบินเอกพันธ์เนี่ยจะเข้าไป
ช่วยเหลือแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลนานาไม่ทันเสียชีวิตก่อนแล้ว เนี่ยนะครับ อืม
โอเคพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
โอ้คุณผู้ชมจำมุกเมโลได้ไหมคะ มีคนไปกินวันเกิดใช่ไหม
ซื้อหอยมาแล้วก็แบบเจอมุกเมโลอีกแล้วอะ อันนี้คือไปกินหมูกระทะนะคะ
ที่เชียงรายแล้วปรากฏเคี้ยวไปเอ๊ะทำไมมันมีเหมือนมีอะไรแข็ง
ออกมาปุ๊บมันเป็นมุกเมโลพี่แต่ก่อนเราตามหากันใหญ่เลยว่าไอ้เจ้ามุกเมโลเนี่ย
แต่ก่อนหอยหวานอยากหาหอยกันเลยอะว่าแบบไอ้มุกมันอยู่ตรงไหนนะ
ตอนนี้ออกมาปุ๊บโอ้โห คนงงอะไปเจอที่เชียงรายร้านหมูกระทะนะคะ
เรื่องราวอันนี้ก็คือคุณสิทธิเดชอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดเชียงราย
มีการเปิดเผยบอกว่าช่วงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาตัวเอง
แล้วก็แฟนสาวพร้อมกับครอบครัวเนี่ยไปฉลองวันเกิดกัน
ภายในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย

แฟนสาวกับญาติญาติก็พากันไปตักอาหารมา
ทีนี้หนึ่งในนั้นมันมีหอยหวานอยู่ด้วยค่ะ
หลังจากกินไปสักพักก็กัดไปโดนอะไรบางอย่างของเนื้อหอยหวาน
โดยตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นพวกเศษหินที่ทางร้านเนี่ยล้างออกไม่สะอาดแล้วก็ไม่หมด
หลังจากคลายออกมาแล้วเขียดูโอ้โหตกใจค่ะ
เพราะว่าหินดังกล่าวคล้ายกับไข่มุกเม็ดเล็ก
ก็เลยพูดคุยกับแฟนแล้วก็เก็บไข่มุกกลับมาที่บ้าน
ก็พบบอกว่าไข่มุกนี้เนี่ยเป็นไข่มุกเมโลที่กำลังโด่งดัง
ราคาขายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท

ใช่ก่อนอันนี้ที่เราเป็นข่าวกันเนี่ย
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นของที่หายากมาก
แฟนสาวเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ส่งไปตรวจที่ศูนย์วิทย์จังหวัดเชียงใหม่เลย
โดยทางศูนย์ยืนยันออกมาบอกว่าเป็นไข่มุกเมโลของจริง
พร้อมทั้งออกใบรับประกันให้ด้วยนะคะ
โดยรายละเอียดของไข่มุกก็คือมีขนาดเนี่ยค่ะ
ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนมาขอซื้อเขาบอกว่าเขายินดีจะขายนะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยต่อรองราคากันด้วย
ตอนนี้คนกวาดซื้อหอยหวานแล้วก็ดูมุกกันใหญ่เลย

หรือบางทีบางทีที่กินที่เวลาที่เรากัดเข้าไปแล้วฟันเราแตก

แบบร้านหมูกระทะคือหูฟันที่อุด

อันนี้เขาก็โชคดีไปเห็นไหมอืม

เนี่ยตอนนี้ไอ้เรื่องประเด็นเรื่องของของ

น้องผู้หญิงที่ทนายตั้มพาไปร้องที่ว่าโดน

แล้วน้องเล่นละครอยู่ด้วย

โอเคส วัสดีฮะข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ